คันที่สิบสองกันแล้วครับผม

งั้นไปกันเลยที่สตูดิโอแจกโชคครับ
ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
กับกิจกรรมการจับฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดง

และโชคใหญ่ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง

คาราบาลจับจริงแจกจริงครับ
เข้าสู่ช่วงของการจับแจกโชคทุกวันกันเช่นเคยค่ะ
ใครที่ส่งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองมา

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง

และที่สำคัญบาวแดงเขาใจดี

ยืนราคา สิบ บาทเท่าเดิม

ไม่มีไม่มี มีสิบบาทค่ะ

และที่สำคัญนะครับได้ร่วมรุ้นกับกิจกรรมนี้
เพราะว่าเขาเนี่ยแจกรางวัลเยอะแยะมากมาย

ถ้าอยากรู้ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์คนต่อไป

ตอนนี้ทางผู้บริหารคุณกมลดิตรอเราอยู่แล้วค่ะ
โกยเลย จะเป็น

ราบาวแดง ฝาคันโซคูณสอง เดี๋ยวมาดูกัน โกยอีกโกยอีกสูงกว่านี้สูงกว่านี้ อ่า

และผู้โชคดีวันนี้ได้แก่
คุณวันดีรือชาดำ
ยินดีกับผู้โชคดีด้วยจริงๆนะคะ

ก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของคาราบาลแดงนั่นแหละ
ที่อยากจะให้ทุกครอบครัวได้มีอาชีพ

เขาทำแบบนี้ต่อเนื่องมาเป็นปีที่สองแล้วจ้า

และคุณผู้ชมที่ดูอยู่ผ่านหน้าจอของเรา

ถ้าหากว่ามีฝาคาราบาลแดง
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับ
อย่าลืมนะเขียนบีบส่งมานะครับ

แต่ต้องเขียนด้วยลายมือเท่านั้นนะคะ
แล้วส่งมาได้ค่ะที่กล่องรับชิ้นส่วนที่ร้านค้าทั่วประเทศ
รวมไปถึงที่อยู่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้นะจ๊ะ จ้า ส่งกันเข้ามาเยอะๆยิ่งส่งมากยิ่ง จ้า

ติกาเป็นอย่างไรไปดูกันได้เลยจ้า กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน นี่ง่าย เพียงส่งฝาคาราบาวแดง เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อ นามสกุล เบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเท่านั้น หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ เขียนด้วยลายมือเช่นกัน พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เขียนบีบส่ง เขียน้ บีบส่งท่องจำขึ้นใจกันเลยนะ เย จ้าเอายินดีด้วยกับผู้โชคดีสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันต่อว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ จ้าครับ